มีไอเดียดีในจังหวัดสตูนมาฝาก
เป็นไอเดียแจ่มจากคู่รักที่เขาเปลี่ยนพื้นที่สวนยาง
ปลูกอังุ่นเป็นไร่อังุ่นแสนสวยสร้างรายได้ค่ะ
คุณดูพื้นที่สวนยางเนี่ยเขาปรับให้กลายเป็นไร่องุ่นสวยแบบนี้ไปเลย

ถูกต้องค่ะมากันที่องุ่นใต้ไร่องุ่นสองเลนะคะ
อยู่ที่บ้านผังสิบสามหมู่เจ็ดตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูล
ไร่แห่งนี้เป็นไร่อังุ่นอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากในพื้นที่เลย
ซึ่งนอกจากการที่ไร่แห่งนี้จะปลูกอังุ่นส่งออกแล้วนะ
ทางไร่เขายังทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรด้วยแบบนี้นะคะ
ไร่แห่งนี้เป็นของคู่รักเกษตรกรก็คือคุณพักควัฒน์และคุณพรพันธ์วิจิตภัยโรธ
คือเขาเล่าให้ฟังว่าไร่องุ่นแห่งนี้เกิดขึ้นจากไอเดียที่พวกเขาอยากจะพลิกฟื้นสวนยาง
ที่ไม่ได้ใช้งานให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตร
สามารถส่งผลผลิตขายได้และสร้างรายได้อย่างงามให้กับตนเองได้ด้วย
เขาก็เลยมีการวางแผนก่อนวางแผนในการปลูกอังุ่นหลากหลายสายพันธุ
บนเนื้อที่ประมาณสักสองไร่เศษปลูกแทนต้นยางไปเลย
ในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็สำริดผลค่ะ
ไร่องุ่นแห่งนี้มีชื่อเสียงด่งดังเป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่
แถมยังมีการส่งออกอังุ่นในประเทศได้แบบมากมาย
กำไรให้กับตัวเองได้เยอะแยะเลยนะคะ
มีหลายสายพันธุ์นะคะคุณไม่ได้มีแต่องุ่นเขียวนะ
ตอนนี้นะคะปลูกอังุ่นทั้งเป็นแปลงทั้งหมดเนี่ยสิบสามแปลงหกสายพันธุ์
ก็คือมีองุ่นแบล็คโอปอลบิวตี้โพเล็ตไวมะละกา
คาดินันสกาลอตต้าอะไรต่างแบบนี้นะคะ
แต่ละแปลงเนี่ยก็จะให้ผลผลิตองุ่นแปลงละประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัม
และถ้ารวมผลผลิต สิบสาม แปลงก็จะได้ประมาณ หกพันห้าร้อย กิโลกรัม

สวยไหมเห็นไหมใช่เห็นแล้วอยากกินองุ่นเลยเนาะคุณเนาะ แล้วคุณรู้หรือเปล่า
ไอ้ป๊อกนั่นน่ะคือเสียงอะไร เสียงฟันคุณ ฟันปลอม เสียงอะไร โอกัดฟันตัวเอง อย่าไปบอกคุณผู้ชมเขาสิ คือเขาบอกว่าอย่างนี้ทำรายได้นะไม่ต่ำกว่าหกแสนบาทต่อหนึ่งรอบผลผลิตนะคะ
ใช่เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่โอ้โหพลิกจากพื้นที่แบบว่าสวนยาง
กลายมาเป็นไร่อังุ่นที่สุดปังจริงจ้ะ

เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะซื้อหาองงองุ่นมากินเหมือนกันนะ
แต่จริงนะการปลูกองุ่นอาจจะแบบต้องศึกษาเรียนรู้ข้อมูลดี
ว่าแต่ละสายพันธุ์ความชอบความชื้นความน้ำความร้อนแตกต่างกัน

เอาพูดตรงมันไม่ได้ปลูกในในทุกพื้นที่ของประเทศไทยใช่
ต้องดูพื้นที่ของตัวคุณเองด้วยนะว่ามันพร้อมที่จะปลูกองุ่นไหม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะศึกษาหาข้อมูลกันก่อนนะคะ